เรื่องนี้กันหน่อยหลานชายที่บ้านเหมือนกับไปเช่าองค์พระพุทธรูปมาใหม่
ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นปางอะไรเป็นรูปแบบไหนแต่เอามาให้คุณยาย
คุณยายเห็นปั๊บรีบเอาขึ้นหิ้งเลยครับ
เหรอ เอา ตุ๊ก พระเจ้า

พอกะ อันนี้ หลวงพ่อคุณตาวิชัยนะ วัดคอดมอด
บูชาเพิ่นไปเด้อ สาธุ

ยายก็ยกมือบูชาไป
มาแล้วมาแล้ว เอาแต่เอาทำเป็นเล่น
ถ้าเป็นผมผมไม่รู้เหมือนกันนะ ไม่ทันมองไง
เหมือนพระพุทธรูปทั่วไปแต่ถ้าแปลกนิดนึ
เป็นปางปล่อยพลังปล่อยลำแสง

โอ้โหท่าทางจะเข้มขลังพอ เสียงมันจะเป็นอย่างนี้

หลานชายอำเล่นกับคุณยายไง คุณยายหลับด้วยอะ
สลึมสลือเลยแหละปลุกขึ้นมานะก็ยังงงอยู่
ในเมื่อเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่ไหม โอ้ขึ้นหิ้งเลยนะ
เอาขึ้นหิ้งเลยก็ หันไปถามหลานบูชาเลย
ชายเอ๊ะพระองค์นี้
รูปนี้แบบนี้เขาเรียกว่าอะไร
หลานชายบอกว่านี่คือพระอุ่นตราวิชัย

ชะชิ ชะอ๋อคุณตาคุณยาย

ผมชอบอุลต้าแมนนี่ผมชอบ
แล้วกว่าจะมาโอ้โหอุลตราแมน

มาช้า แล้วมาแป๊บเดียว จริง

คุณดูคลิปนี้แล้วคุณอย่าเพิ่งมาว่าเขานะ

เพราะเขามีมากมายหลายคลิปที่หลานกับยาย

เขาบอกว่าคุณยายเขาเป็นอัลไซเมอร์

อย่าให้ได้สมองพักผ่อนมากจนเกินไป

ใช้ความคิดหน่อย ถูกต้องฮะ
แล้วทำแบบนี้เหมือนเป็นการ
เชื่อมความสัมพันธ์ของคนสองรุ่นด้วยนะ

ชาวเน็ตเขาเห็นปั๊บเนี่ยนะฮะ

บูชาทุกสามนาทีไม่งั้นเดี๋ยวพลังหมด
อย่างที่ผมบอกในเนื้อเรื่องอุลต้า

มันสู้กับปีศาจถ้าเกิดยังไม่ตายแล้วสู้นานไป
ตรงหน้าอกของอุลตราแมนมันจะกระพริบ
ปิ๊บปิ๊บปิ๊บปิ๊บ ทำไมดิฉันดูกับคุณนะ
เล่าเรื่องการ์ตูนได้ฟังซะละ
ผมเชื่อว่าใครที่ดู ทีวีอยู่ตอนนี้อยู่ กลางนี่ เป็นที่
เคยดูเหมือนผม จริงขนาดนี้ฉันเป็นผู้หญิงยังดูเลยนะ
คุณผู้ชมฮะให้ดูขำอย่าไปเครียดอย่าไปดราม่า

ก็คงทำมาแบบขำแกล้งมากกว่านะคะ
ชาวพุทธก็อย่าไป ก็อย่าดราม่าอย่าไปดราม่าเขามาแห่กันเล่นกับคุณยายเฉย
ก็อยากให้คุณยายคุณป้าได้มีกิจกรรมทำได้ดูกันอะไรกันไปเพลิน